มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลยจริงค่ะ

เมาแล้วสลบสไหลนอนอยู่หน้ากุฏิ
แล้วภาพก็คือขอใช้คำว่าสภาพอะ
ที่แบบไม่ได้ใช้นานแล้วคำนี้

แล้วชาวบ้านเขาเห็น แล้วชาวบ้านเขาทนไม่ได้
ชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะสภาพค่ะ

เมาหลับจีวอนเปิดอยู่แบบนี้ค่ะ
แต่อย่างน้อยอย่างน้อยก็ดีเนี่ยเมาหลับอยู่หน้าวัดอย่างเงี้ย
เห็นเห็นกันอย่างนี้จะได้จับจับศึกกันง่าย

หลักฐานมันคาตา
โอ้ถ้ามาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้ว
ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ชาวบ้านบอกมันไม่ได้อะ
พระชาตรีสุวรรณดรพระตุ่นค่ะ ครับ
พระลูกวัดโพศีอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
นี่คือระเบียงหน้ากุฏิเลยนะคะ
จีวอนเปิดเห็นก้นเห็นเป้าเห็นหมดเลย
ชาวบ้านก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานแจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เพราะชาวบ้านบอกว่ามันเสื่อมมากสุดจะทนจริง
เมาขนาดนี้ดื่มเหล้าขาวสี่สิบดีกรีผสมเครื่องดื่มชูกำลัง
นี่ไง น็อกสิคะไม่ใช่แค่เมา
นี่หลักฐานอยู่ตรงนี้เลยนี่
ชาวบ้านบอกพระตุ่นบวชมาสี่พันศาแล้วค่ะ
เคยเป็นตำรวจนะคะแต่ถูกให้ออกจากราชการ
พอบวชปุ๊บก็ดื่มเหล้าตลอดเลย
เคยบอกพ่อแม่ให้เตือนแต่ก็ยังไม่ยอมเลิกดื่ม
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกหลักฐานมันชัดจนมันคาตามากวันนี้
ชาวบ้านเลยไปตามแม่ของพระรูปนี้บอกแม่นี่นี่มาดู
มาดูพฤติกรรมของลูกหน่อย มาดูพระลูกชายหน่อย
ชาวบ้านบอกศึกไปเถอะแม่อย่าให้บวชเลย
ถ้าบวชแล้วยังเมาอยู่แบบนี้ นี่นี่นี่โยมแม่มาปลุกแล้วตื่นแล้วนี่
แม่แบบ สงสารนะสงสารแม่นะ ใช่พี่อุ๋ยสงสารแม่
แล้วลูกชายอุตส่าห์บวชทั้งทีเนี่ยมาเมา แม่มาปลูก
แล้วแม่ก็ถามพระตุ๋นก็ตื่นขึ้นมาแล้วทำไงรู้ไหม ยังไง
โวยวายแม่โวยวายโวยวายยอมรับนะว่าดื่มเหล้าจริง
แต่ดื่มเหล้ามันผิดตรงไหนอะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ใช่หรอ
แล้วก็ขับรถออกไปจากวัดเลยค่ะพี่อุ๋ย พระบ้านนี้แหละ ครับ ไม่บวชอยู่บ้านยิ้วอยู่บ้านยิ้วกลับมาอยู่นี่พรรษาหนึ่งสองพรรษาไม่รู้นะที่ก็ต่อขึ้นนี่ไปบ้าน พระบานี่ค่ะ
อยู่คืนอีกไล่หนีไปไปอยู่บ้านอยู่คืน
แสดงว่าเคยมีพฤติกรรมอย่างนี้

ค่ะ แต่ทางนี้มันเป็นไปแล้ว

พูดเลยไม่ยอมศึกไม่ไม่ศึก
ไม่ได้เงินสามล้านไม่ซื้อ พูดไป

ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ผันชาติกระโทก
บอกว่าหลักฐานมันชัดอะเนาะ ครับ
ถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้หมดแล้ว
แล้วก็มีการโวยวายของพระตุ่น
ไอ้ที่โวยวายแม่ไอ้ที่หาว่าดื่มเหล้าไม่ได้เดือดร้อนใครผิดตรงไหนเนี่ย

เดินหนีไปขึ้นรถแล้วขับรถออกไปด้วยเมื่อกี้
ก็เลยส่งหลักฐานทั้งหมดนะคะ

ก็ให้นำตัวพระตุ่นศึกจากการเป็นพระ
จะได้ไม่เสื่อมเสียกับวัดนะคะ

น่าจะไล่ตามกันทันได้ละมั้ง
คือที่พระตุ๋นเขาถามว่าเอาผิดตรงไหน
ก็ผิดเพราะว่าท่านเป็นพระ
ใช่จริงไม่น่าถามเลยว่าผิดตรงไหน

แล้วเนี่ยดูสิแม่ก็เดินตามไปที่รถเนอ

อาบัดเบาไม่ใช่อาบัดหนัก

ต้องศึกโดยโดยพลันบวชอีกไม่ได้

แต่ในลักษณะแบบนี้เนี่ย

ประกอบกับเรื่องของโลกะวัชชะ
ก็คือชาวบ้านเขาติฉินนินทา

มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นสภาพแบบนี้ไง
อย่างนี้ต้องศึกฮะไม่ให้ศาสนามัวหมอง

ลองลองไม่ศึกก็ได้แล้วพรุ่งนี้เช้า
วันสงครานเนี่ยท่านตื่นขึ้นมา

ไม่มีหรอกใช่ไหม

ใช่ขับรถออกไปไม่รู้หายไปเลยหรือเปล่า

อย่างน้อยก็ถือว่าดีฮะจะได้เห็นกัน